ทนายความคดีลูกตำรวจรุมฆ่าคนพิการลุยต่อยื่นตั้งข้อรังเกียจรองอธิบดีอัยการ
ถามตรงๆวันนี้ สิบเก้านาฬิกา